คู่ที่สอง ให้

สุภาธาใดเต็มแก่หมายเลข๓๕รักษีบันแจกเงินภูมิ
สุภาธาใดเต็มแก่หมายเลข๓๕รักษีบันแจกเงินภูมิ
สุภาธาใดที่๕๕รักษีบันแจกเงินภูมิ